คนดูคนไหนกำลังมีแผนจะผ่อนรถจะซื้อบ้านซื้อคอนโดวันนี้ต้องฟังเลยนะมีข่าวดีมาบอกกัน
วันนี้มีวิธีด้วยติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เริ่มด้วยข่าวดีของคนผ่อนรถกันก่อนเลยครับ กฎหมายให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา มีผลบังคับใช้ สิบ มกราคมนี้แล้ว
ใครที่เช่าซื้อยานพาหนะต่างครับจะได้รับการคิดดอกเบี้ยที่เป็นธรรมมากกว่าเดิม
เพดานสูงสุดสำหรับรถยนต์ใหม่จะคิดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบต่อปีครับส่วนรถใช้แล้วเนี่ยคิดไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีและรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็ไม่เกินร้อยละยี่สิบสามต่อปีและให้ปรับอัตราดอกเบี้ยทุกๆสามปีครับแล้วก็จะได้ส่วนลดดอกเบี้ยปิดบัญชีก่อนครบสัญญาแบบขั้นบันไดด้วยนะหากจ่ายค่างวดเกินหนึ่งในสามได้ส่วนลดดอกเบี้ยไม่
แต่ไม่เกินสองในสามให้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากจ่ายค่างวดเกินสองในสามไม่คิดดอกเบี้ยเลยครับ ส่วนเบี้ยปรับผิดนัดชำระเนี่ยให้คิดเฉพาะยอดหนี้ผิดนัดนะครับไม่ได้คิดหนี้ทั้งก้อนเหมือนกฎหมายเก่าอันนี้คือแบบปรับใหม่แล้วนะครับ
ต่อด้วยข่าวดีของคนที่ซื้อบ้านและคอนโดนะครับโดยราชกิจจานุเบกษาประกาศกฎกระทรวงมหาดไทย
กำหนดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมโอนและจำนองซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่ราคาไม่เกิน สาม ล้าน ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อย
โดยคุณจะเสียค่าจดทะเบียนโอนอสังหาร้อยละหนึ่งและค่าจดทะเบียนจำนองอสังหาร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นซึ่งอสังหาริมทรัพย์ที่เข้าข่ายกฎกระทรวงนี้มีอะไรบ้างล่ะบ้านเดี่ยวก็เข้าข่ายนะครับบ้านแฝดบ้านแถวอาคารพาณิชย์หรือที่ดินพร้อมอาคารที่มีราคาซื้อขายและราคาประเมินไม่เกินสามล้านบาทนะครับย้ำอีกทีว่าส่วนลดค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนองบังคับใช้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นครับ
และใครต้องเจอกับเบอร์แปลกๆหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วมันยุ่งยากมันรำคาญใจเนี่ยทางกสทช.ร่วมกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ครับสามารถเปิดบริการปฏิเสธการรับสายจากต่างประเทศได้ โดยกดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่งและสี่เหลี่ยมเพื่อตั้งค่าไม่รับสายจากต่างประเทศครับ แล้วก็กดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยมเพื่อตั้งค่ายกเลิกการไม่รับสายจากต่างประเทศ
นี่ก็เป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะครับป้องกันคอลเซ็นเตอร์ที่จะมาหลอกลวงพวกเรา
ที่ทางกศธชร่วมมือกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ครับ
แต่หากใช้บริการตั้งค่าไม่รับสายต่างประเทศ